คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะ

ออกมาแจ้งข่าวว่าต้องรับเข้าการผ่าตัด

หลังจากตรวจพบว่ามีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเสื่อม
ส่งผลให้มีอาการชาแขนชาขาจนถึงปลายนิ้วเลย
ฟังแล้วมันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม
โดยทางคุณหมอแจ้งว่าสาเหตุเกิดมาจากการนั่งผิดท่า
เจ้าตัวนะคาดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมการวาดรูปค่ะ

ตั้งแต่อยู่ที่อยู่ในช่วงอยู่ในเรือนจำอะนะ
หลังจากเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มาแจ้งข่าวหลังเข้ารับการผ่าตัด
นะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายแล้วค่ะ
แต่ว่ายังต้องเลี่ยงการทำกิจกรรมหนักนะคะ
ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน
ซึ่งก็กระทบกับงานดนตรีเต็มเลย
แล้วก็ยังมีส่วนที่น่าเป็นห่วงอีกก็คือ
ยังมีหมอนรองกระดูกอีกคู่ค่ะที่เริ่มเสื่อม
แต่คุณหมอแนะนำให้ใช้วิธีดูแลตัวเองนะให้ดีค่ะ
เพื่อที่จะไม่ต้องผ่าตัดซ้ำสอง
การผ่าตัดบ่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ
การผ่าตัดใหญ่ในชีวิตครั้งนี้ค่ะก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยกังวลเหมือนกัน
เพราะว่ามีผลกระทบต่องานดนตรีงานวาดรูปนะคะ
การร้องเพลงอีกกลัวว่ามันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
เมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้ว
ผมมีอาการปวดตั้งแต่ช่วงบ่าหัวไหล่
แล้วก็ไล่มาจนถึงฝ่ามือ
คุณหมอบอกว่ามันเป็นอาการของหมอนรองกระดูกเสื่อม
เลยทำให้กระดูกแต่ละคู่เนี่ยมันหล่นลงมาจนกดทับเส้นประสาท
เราก็ค่อนข้างมีความกังวลใจเหมือนกันนะครับ
แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะคุณหมอบอกว่าค่อนข้างที่จะอันตรายมาก
คือเขียนรูปไม่ได้แล้วครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเล่นดนตรีร้องเพลงก็ยังทำได้ปกติ
ต้องยอมเสียสละเพื่อไม่ให้ไม่ให้เราไม่สามารถทำอย่างอื่นอีกได้เลย
ใช่ไม่ให้เสี่ยงกว่าเดิมเพราะไม่งั้นเนี่ย พอถ้าต้องผ่าอีกอะไรอย่างนี้ครับ

โอ้นะก็สังเกตจากการตอบคำถามพี่แพทย์ก็ดูแลตัวเองอะเนาะนะคะ
ได้ฟังแบบนี้น่าจะหายห่วงคลายกังวลลงไปบ้างแล้วนะจ๊ะแฟนคลับ
ซึ่งกลางปีนี้ค่ะก็พร้อมส่งโปรเจกต์ฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของวงนะ
เตรียมขนความพิเศษมาฝากแฟนคลับเพียบเลย
แฟนคลับรอติดตามกันเลยนะจ๊ะรายละเอียดค่ะหรือว่าติดตามที่บันเทิงไทยรัฐก็ได้ค่ะ